คุณพิชชี่เรามาติดตามเรื่องของไวรัสโคโรนากันต่อนะครับ
พูดก็ได้รับผลกระทบเกี่ยวกับกีฬาด้วยใช่ไหมคุณผู้ชม
ถ้าเกิดว่าเราไปเปรียบเทียบกับปี สี่ห้าสี่หก ตอนนั้นโรคซาร์
ณตอนนี้ผู้เสียชีวิตจากไวรัสโคโรนา
แซงหน้าโรคซาไปเรียบร้อยแล้วนะ
เพราะว่าตอนนั้นโรคซาเสียชีวิต สามร้อยสี่สิบเก้า ศพในจีน
แต่ว่าตอนนี้ยอดอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด ศพแล้วนะคะ
และที่สำคัญคือตอนนี้มียอดผู้เสียชีวิต
นอกแผ่นดินจีนเพิ่มเป็นรายที่สองแล้ว
ก่อนหน้านี้เรานำเสนอว่าที่แรกก็คือที่ฟิลิปปินส์

เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชมที่ฮ่องกง
ก็พบผู้เสียชีวิตจากการติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่
ถือว่าเป็นรายแรกในฮ่องกงเลยนะคะ
ผู้เสียชีวิตเนี่ยเป็นผู้ชายอายุ สามสิบเก้า ปี
แล้วก่อนหน้านี้การทางการของเยอรมนีเอง

ว่าพบผู้ป่วยที่ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอีกสองราย

รวบรวมยอดจำนวนผู้ติดเชื้อ
จากเจ้าไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ทั่วโลก
ล่าสุดนะคะยอดรวมคุณผู้ชมพุ่งมาอยู่ที่ สองหมื่นหกร้อยยี่สิบหก ราย
อันนี้เป็นยอดรวมทั่วโลกนะคะ
และผู้เสียชีวิตทั่วโลกรวมแล้ว สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด ศพนะคะ
ซึ่งก็มียอดแซงทะลุซา
เพราะว่าที่ซาเมื่อปี สี่ห้าสี่หก ตอนนั้น
ยอดผู้เสียชีวิตในจีนสามร้อยสี่สิบเก้าศพ
แต่ว่าณตอนนี้ยอดผู้เสียชีวิตในจีนเนี่ยสี่ร้อยยี่สิบห้าศพแล้วนะคะ
ก็ประชาชนหลายประเทศก็เกิดความกังวลค่ะ
เกี่ยวกับการแพร่กระจายอย่างรวดเร็วของไวรัสชนิดนี้
ทำให้หลายสายการบินสั่งลดแล้วก็ระงับเที่ยวบินไปจีน
ล่าสุดก็มีทั้งอิตาลีโอมานเวียดนาม
ออกมาประกาศระงับทุกเที่ยวบินนะคะ
ทั้งขาไปแล้วก็ขากลับประเทศจีน
เป็นการรับมือกับการแพร่ระบาดของเจ้าไวรัสตัวนี้นะคะ
นอกจากนี้บริษัทเทคโนโลยีชั้นนำทั่วโลก

ที่มีไวรัสสายพันธุ์ใหม่ระบาดในครั้งนี้
โดยมีการสนับสนุนงบประมาณรวมถึงเทคโนโลยี
เพื่อคิดค้นวัคซีนและวิธีการรักษาโรค
เพื่อให้การแพร่ระบาดของเจ้าไวรัสนี้
ถูกยับยั้งได้อย่างรวดเร็วนะคะ
ในส่วนของไทยเองนะครับเรามาติดตามภารกิจ
ในการที่จะไปรับตัวทั้งนักศึกษาไทยที่อยู่ในอูฮัน
รวมถึงคนไทยที่อยู่ในอูฮันเดินทางกลับประเทศ
พุ่งตรงไปแล้วนะพุ่งตรงจากเมืองไทย
นาฬิกาสิบนาทีออกบินแล้วก็ไปถึงที่อู่ฮั่น
นาฬิกาสามสิบนาทีแลนดิ้งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เมื่อเช้าเนี่ยรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่า
การกระทรวงสาธารณสุขคุณอนุทินชาญวิรากูลไปส่ง

สรุปแล้วว่ารองนายกไม่ไปด้วย
แต่ว่าทีมแพทย์ที่ไปก็มีหัวหน้าทีม
ก็คือนายแพทย์อภิชาติวชิระพันธ์
แล้วก็มีแพทย์เชี่ยวชาญสามด้าน
คือ หนึ่ง ด้านฉุกเฉิน สอง ด้านโรคระบาด
แล้วก็สามจิตแพทย์เอาไปดูแลคนไทย

แล้วก็สวมชุดป้องกันเต็มที่นะคือต้องสวมเลย
ทั้งไปทั้งกลับทุกคนต้องอยู่ในชุดป้องกันเชื้อเป็นอย่างดี

พระภัยบรีพินาศกับหลวงปู่ทวดวัดช้างให้
เมื่อวานนายกรัฐมนตรีให้ไงเออ
ให้ทีมแพทย์เอาไปบอกว่าเป็นสิริมงคลนะครับ
โดยนายอนุทินชาญวิรากูลรองนายยกแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย
ก็ระบุบอกว่าได้พูดคุยกับทีมแพทย์ทุกคน
ทุกคนนั้นมีความพร้อมมีกำลังใจดี
คิดว่าภารกิจครั้งนี้จะไม่มีอะไรผิดพลาด
ขณะที่ตัวเลขคนไทยที่ต้องการเดินทางกลับล่าสุด
เช็คกับทางการจีนนะฮะยืนยันแล้วอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบสองคน
คือเมื่อเช้าเองก็มีแม่ของนักศึกษาที่ไปศึกษาต่อที่อู่ฮั่น
เขาก็มีการพูดคุยกับสื่อมวลชนเหมือนกันนะ
บอกว่าตอนนี้ลูกที่อยู่ที่นั่น

เพราะว่าจะต้องจัดกระเป๋าสัมภาระขึ้นรถตู้
แล้วก็เดินทางออกจากสถาบัน
มายังท่าอากาศยานนานาชาติอูฮันเทียนเหอ

เขาบอกว่าการตรวจสอบสุขภาพของนักศึกษา
ก่อนที่จะออกเดินทางจากสถาบัน

พอไปถึงสนามบินก็ตรวจอีกรอบหนึ่ง
ช่วงเดินทางมาอากาศหนาวลูกสวมเสื้อผ้า สองถึงสาม ชั้น
มาถึงสนามบินเป็นชุดแรกมีเจ้าหน้าที่จีนมาวัดไข้ละหนึ่งรอบ
แล้วก็ตรวจเรื่อยจนกว่าจะมีการขึ้นเครื่อง
จนกว่าจะถึงมือทีมแพทย์ไทย
ตอนนี้ผู้เป็นแม่ผู้เป็นผู้ปกครองบอกว่า
โอ้โหนอนไม่หลับมาหลายวันแต่สบายใจแล้ว
เมื่อรู้ว่าลูกกำลังจะได้เดินทางกลับมานะครับ
เพราะว่าตามกำหนดการขากลับก็จะเดินทางออกจากอู่ฮั่น
เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีถึงท่าอากาศยานานาชาติอุตภัว
เวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาสามสิบห้านาทีนะครับ
นายอนุทินยังบอกว่าเรื่องของการเก็บตกคนไทย
ตามเมืองต่างของจีนที่ไม่ใช่อูฮันนะนะ
เรื่องต้นได้รับข่าวดีที่บริษัทไทยไลออนแอร์
จดหมายมาทางท่านรองนายกเอง
บอกว่าจะเปิดรับคนไทยที่แจ้งความประสงค์ขอเดินทางกลับไทย
แต่ต้องเป็นการเดินทางระหว่างวันที่ ห้าถึงแปด กุมภาพันธ์

จะมีเที่ยวบินระหว่างเมืองต่างของจีน
ให้กลับไทยโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย

ด้านของรองนายยกรัฐมนตรียังระบุถึงสาเหตุ

เพราะว่าอาจจะทำให้กระบวนการล่าช้า
เนื่องจากที่ทางการจีนต้องคอยให้การต้อนรับ
แล้วก็ทางรองนายกเองบอกว่าติดภารกิจในวันนี้ด้วย

เมื่อวานตอนเย็นตอนค่ำยังบอกว่าจะไปอยู่เลย
แต่พอมืดหน่อยก็ส่งข่าวออกมาบอกว่า
ไม่ได้เดินทางไปแล้วแต่ก็เดินทางไปส่งเมื่อเช้านี้นะครับ
ส่วนเรื่องของการเดินทางกลับถึงไทย

คือท่านรองนายกรัฐมนตรีบอกว่า
เตรียมไว้สองสถานที่ยังไม่ขอเปิดเผย
ถึงแม้ว่าข่าวมันจะออกมาว่า
ตอนแรกเนี่ยมีที่พักเป็นตึกอยู่ที่บริเวณอ่าวดงตานที่สัตหี
คือเป็นอาคารรับรองของกองทัพเรือครับอาคารนี้อาคาร

คนที่มาพักตลอดสิบสี่วันจะได้ไม่เครียด
คือที่พักตรงนี้จริงเป็นอาคารรับรองจัดงาน
หรือว่าจัดอะไรของกองทัพเรือเขาบ่อยครั้งเหมือนกันนะฮะ
ซึ่งเรื่องนี้คือทางพลเรือโทประชาชาติสิริสวัสดิ์
รองเสนาธิการทหารเรือในฐานะโฆษกองทัพเรือ
ก็เปิดเผยบอกว่าพบทรสนับสนุนกำลังพล
สิ่งอำนวยความสะดวกและก็สถานที่นี้
ก็คืออาคารรับรองสัตหีบสวัสดิการอาคารรับรองกองทัพเรือ
ที่อ่าวดงตานจังหวัดชมบุรีก็มี ห้า อาคาร
อาคารละยี่สิบเก้าห้องจะมีเจ้าหน้าที่จากกองทัพเรือ
ท่าอากาศยานสาธารณสุขรวมถึงสื่อมวลชนเนี่ยคุณ

เมื่อเช้าสื่อของเราก็ไปเฝ้ารอการกลับมาของกลุ่มผู้อพยพจากอู่ฮั่น
แล้วก็ดูสถานที่ที่ว่าทางกองทัพเรือเขาเตรียมความพร้อมอย่างไร
ทางกองทัพเรือยืนยันแบบนี้คุณ
ขอให้ประชาชนในพื้นที่ใกล้เคียงอำเภอสัตหีบมั่นใจ

เพราะตอนนี้มันก็มีในโลกโซเชียลนะคุณนะ
คนในพื้นที่ก็แห่แชร์เราจะต้องกังวลอะไรไหม
แต่ว่าทางกองทัพเรือบอกว่าท่านจะไม่ได้รับผลกระทบ
เพราะบริเวณอาคารรับรองเป็นพื้นที่เฉพาะห่างจากชุมชน
และทัพเรือจัดเขตป้องกันการเชื่อมต่อกับภายนอกไว้แล้ว
จะมีการซักซ้อมขั้นตอนการปฏิบัติในการรับตัวคนไทยเสมือนจริง
ที่สโมสรศัลยบัตรโรงพยาบาลอาภากรเกียรติวงกร
ซึ่งจะใช้เป็นสถานที่ให้ญาติเข้าเยี่ยม
โดยใช้วิธีวีดีโอคอลหากันในช่วงระยะการดูแล สิบสี่ วันนี้นะครับ
กองทัพเรือย้ำคำขวัญทัพเรือโอ้มันตรงกับช่วงนี้เหลือเกิน
แล้วก็ตรงกับสถานการณ์นะเราพร้อมที่จะหายใจเชื่อมใจ
และมีชะตาชีวิตร่วมกันกับประชาชนคนไทยตลอดไปนะฮะ

แต่ก็ต้องดูความแน่ชัดอีกครั้งว่ากลับมาจะพักที่ไหนกันแน่นะครับ
ใช่ค่ะก็เอาเป็นว่าไม่ว่าจะเป็นสถานที่พัก
หรือว่าเที่ยวบินเองเขาก็มีการดูแลเรื่องความสะอาด
มีการฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้ออย่างเต็มที่

แล้วทั้งหมดเลยนะคุณคือรถบัสที่รับจากเครื่องบิน

เอ๊ะทำไมข่าวที่ออกมาตอนแรกเหมือนกับการบินไทย

ถึงแม้ว่าสายการบินไทยจะเป็นสายการบินแห่งชาติ
ก็ตามค่ะคุณผู้ชมแต่ว่าทางการจีนเขาก็ขอ
เขาขอให้เป็นเที่ยวบินพาณิชย์
ที่มีไฟล์ทบินตรงถึงอูฮันอยู่แล้ว
เพราะว่ายินดีจะรับคนไทยกลับมาจากจีนเหมือนกัน
แล้วการให้บริการครั้งนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายด้วย
จะเป็นคนไทยในเมืองจีนที่อยู่ในมณฑลอื่นนะ

ได้แต่ทีนี้เดี๋ยวคุณผู้ชมฟังนะคะ
เผื่อมีญาติอยู่ที่จีนจะได้รู้ว่าจะต้องเตรียมเอกสาร

เรื่องของการนำคนไทยในประเทศจีนกลับสู่ประเทศไทยแบบฟรีนะคุณผู้ชม

เป็นการช่วยเหลือคนไทยที่ได้รับผลกระทบ
จากการแพร่ระบาดของเจ้าไวรัสตัวนี้
แล้วก็ไม่ได้จำกัดด้วยนะคะว่าจะต้องเป็นคนไทย

คือต้องบอกก่อนว่าในมณฑลหูเป่ยเนี่ย

ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการแพร่ระบาดเจ้าไวรัสตัวนี้

ว่าจะต้องเป็นคนไทยที่อยู่ในมณฑลหูเป่ย
แต่เปิดให้กับคนไทยจากทุกเมืองเลย
ที่อยู่ในจีนสามารถเดินทางกลับ

อันดับแรกค่ะจะต้องถือพาสปอร์ตไทย
อันดับแรกนะอันดับที่สองต้องมีสัญชาติไทย
และต้องสำรองที่นั่ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก่อนการเดินทาง
ส่วนเรื่องสุขภาพแบบที่ขึ้นอยู่หน้าจอเลยคุณผู้ชม
คือจะต้องมีสุขภาพแข็งแรงไม่มีประวัติการเดินทางไปอู่ฮั่น
ผ่านการคัดกรองตามกระบวนการต่าง
แล้วก็ไม่มีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อไวรัสโคโรนาด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะเน้นย้ำนะคะต้องเป็นการเดินทางเที่ยวเดียว
จากจีนมาที่ไทยช่วงวันที่ห้าถึงแปดกุมภาพันธ์
อันนี้คือเขากำหนดเวลาไว้นะคือถ้าเกินกว่านี้ไม่ได้แล้ว
ห้าถึงแปด กุมภาพันธ์จะเป็นเที่ยวบินฟรี
รับคนไทยในเมืองจีนกลับมาบ้านเรา
ใช่ เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติเกิดว่าอยากจะไปอ้าวจะทำยังไงคะ
ก็จะต้องแนบสำเนาพาสปอร์ตแล้วก็ส่งไปที่อีเมล
เดี๋ยวเราขึ้นให้ด้วยคุณผู้ชมติดต่อขอรับสิทธิ์นี่เลยค่ะ
คุณผู้ชมแคปหน้าจอไว้เลยนะเพราะว่าให้แนบพาสปอร์ต

เบอร์โทรนะคะอยู่ข้างหน้าแล้วหน้าจอนี้นะคะ
ถ้าคนไทยที่นู่นโทรก็บวกหกหกนะ
รหัสหกบวกหกหกนะคะ
โทรได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงเจ็ดกุมภาพันธ์
ตั้งแต่หกโมงเช้าจนถึงห้าทุ่มห้าสิบเก้านาทีเลยนะคะ
ช่วงเวลาเดินทางต้องอยู่ในช่วงแค่วันที่ ห้าถึงแปด กุมภาพันธ์นี้เท่านั้นนะครับ
คุณผู้ชมครับเรามาดูสถานการณ์ในบ้านเรากันบ้าง
ตัวเลขและสถิติของผู้ติดเชื้อไวรัสโคโรนาเป็นอย่างไร
แล้วก็มีผู้ที่ต้องอยู่ในเกณฑ์ควบคุมโรค
ผู้ที่ต้องเฝ้าระวังเพิ่มขึ้นเท่าไหร่อย่างไรนะครับ
สถานการณ์ผู้ป่วยติดเชื้อไวรัสโคโรนาในไทยประจำวันที่ สี่ กุมภาพันธ์วันนี้
สถิติยังคงเดิม
คือมีผู้ป่วยหรือผู้ติดเชื้อไวรัสโคโรนาสะสมอยู่ที่ สิบเก้า รายนะครับ
ก็ออกจากโรงพยาบาลไปแล้วแปดราย
เหลือรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลอีกสิบเอ็ดราย
โดยทุกรายมีอาการดีขึ้นเห็นเขาว่าน่าจะได้ออกจากโรงพยาบาลเพิ่มอีกสี่รายนะ
ต้องรอฟังแถลงช่วงบ่ายนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ขณะที่จำนวนผู้ป่วยที่เข้าเกณฑ์เฝ้าระวังสอบสวนโรค
รายใหม่มีเพิ่มขึ้นอีกเจ็ดราย
รวมแล้วที่เข้าเกณฑ์เฝ้าระวังสอบสวนโรคในไทยนะ
ตั้งแต่วันที่ สาม มกราคมจนถึงทุกวันนี้ สี่ กุมภาพันธ์เนี่ย

ที่เข้ามาตรวจรักษาอาการที่โรงพยาบาลเอกชนเอง
และ สี่ร้อยเก้าสิบสอง ราย คือไม่ได้อยู่โรงพยาบาลทั้งหมดนะ
ออกไปแล้วสองร้อยกว่ารายเกือบสามร้อยลายแล้วนะครับ
นายแพทย์ธนบรักษ์ผลิพัฒน์นะฮะ

ระบุว่าแม้ผู้ป่วยที่อยู่ในโรงพยาบาลขณะนี้
จะมีอาการดีขึ้นแต่ต้องรอจนไม่พบเชื้อแล้ว

เพราะเชื้อนี้อยู่ในร่างกายได้นานกว่าเชื้ออื่น
จึงเป็นสาเหตุที่การปล่อยตัวออกจากโรงพยาบาล

ซึ่งถือว่าเป็นมาตรการสากล
เหมือนในประเทศจีนที่จะกักตัวคนไข้
กว่าจะไม่แพร่เชื้อโรคแล้วนะครับ

รวมถึงคนไทยที่เดินทางกลับจากอูฮัน
ว่ารัฐบาลกระทรวงสาธารณสุขและกองทัพเรือ
จะมีมาตรการดูแลอย่างดีที่สุดนะครับ

ผู้เดินทางกลับมาจากญี่ปุ่น
ติดเชื้อไวรัสโคโรนาไม่เป็นความจริง

รวมถึงขณะนี้ไม่มีผู้ป่วยที่อยู่ในโรงพยาบาล

ส่วนการปฏิบัติตัวกับเรือที่มาจากจีนนะฮะ
ส่วนการปฏิบัติตัวกับผู้โดยสารหรือคนไทย
ที่เดินทางกลับมาจากจีน

ก็จะมีการคัดกรองเป็นอย่างดี
แล้วก็ผู้โดยสารที่แม้ไม่ได้เดินทางมาทางเครื่องบิน

ก็จะมีระบบการคัดกรองที่เป็นมาตรฐานเช่นเดียวกัน

แล้วก็ประสานทางเกาะฮ่องกงอีกเรื่องหนึ่ง
เพราะว่าทางเกาะฮ่องกงเขาแจ้งมา
บอกว่ามีผู้ที่เดินทางมาเที่ยวไทย
แล้วเดินทางกลับไปที่ฮ่องกง
ปรากฏว่าติดเชื้อไวรัสโคโรนา
แต่อันนี้ยังเป็นเพียงข่าวเบื้องต้นอยู่นะครับ
ต้องรอทางฮ่องกงกับไทยประสานกันว่าตกลงแล้ว
ผู้ป่วยรายนั้นติดเชื้อมาจากไทยจริงหรือเปล่า
คือตอนนี้เราก็ติดตามสถานการณ์กันต่อเนื่องค่ะคุณผู้ชม
เราก็จะเห็นยอดทั้งผู้ติดเชื้อผู้เสียชีวิตเพิ่มมากขึ้นเรื่อย
เราเองในฐานะคนติดตามข่าวก็ต้องป้องกันแล้วก็ต้องเฝ้าระวังนะคะ
พยายามล้างมือบ่อยใส่หน้ากากอนามัย
ทีนี้พูดถึงหน้ากากอนามัยกับเจลล้างมือ
มันเป็นสินค้าที่กำลังขาดแคลนค่ะ

ว่าในพื้นที่ไหนขายราคายังไง
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะคุณเชื่อไหมไต้หวัน
เขามีการเอาหน้ากากอนามัยกับเอาเจลล้างมือ
ใส่ไว้ในตู้คีบตู้หยอดเหรียญนะคะ
แล้วทางไต้หวันเองเขาบอกว่าทำแบบนี้ไม่ได้

ไต้หวันเขามีการกวาดล้างพวกตู้แบบนี้
ตอนนี้กวาดล้างไปได้สี่สิบกว่าตู้แล้วนะคะ
เรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ทางการไต้หวัน

ก็เลยมีการออกมาเตือนบรรดาผู้ประกอบการ
พวกตู้คีบหยอดเหรียญว่าห้ามเด็ดขาดเลยนะ
ห้ามเอาเจ้าสินค้าควบคุมราคาที่มันขาดแคลน
ห้ามเอามาใส่ในตู้คีบหูดูสิ
ใช่เขามีการประกาศเตือนเนี่ย
หลังจากที่มีคนไปพบว่าหลายร้านหลายตู้
เอาพวกสินค้าควบคุมทางการแพทย์
แล้วล่าสุดค่ะที่กรุงไทเป
ตำรวจเองก็มีการกวาดจับได้สี่สิบกว่าตู้แล้วนะคะ
ตำรวจบอกด้วยนะถ้าเกิดว่าจับได้
ว่าผู้ประกอบการหรือว่าตู้ไหนทำแบบนี้เนี่ยนะ
จะโดนปรับหนักสูงสุดถึงสองล้านดอลลาร์ไต้หวันใหม่
หรือว่าคิดเป็นเงินไทยก็สองล้านบาทนี่แหละค่ะ
เพราะฉะนั้นห้ามเด็ดขาดเลยนะ
ครับคุณผู้ชมผมขอแก้ข่าวนิดเดียว
เมื่อกี้บอกว่าที่ฮ่องกงกับไทยใช่ไหม
จริงแล้วเป็นที่เกาหลีใต้กับไทย
คือว่าสื่อเกาหลีใต้รายงาน
แล้วก็ศูนย์ป้องกันและควบคุมโรคติดต่อเกาหลีใต้
เขารายงานมาบอกว่าพบผู้ป่วยไวรัสโคโรนาคนใหม่
รายที่สิบหกของประเทศเป็นหญิงวัยสิบสองปี
เดินทางกลับจากท่องเที่ยวในประเทศไทยเมื่อวันที่ สิบเก้ามกราคม
แล้วก็มีอาการป่วย ยี่สิบห้า มกราคม
ก็ต้องติดตามดูว่าทางไทยกับทางเกาหลีใต้
จะมีการประสานเรื่องนี้กันอย่างไร
ขออภัยคุณผู้ชมตอนแรกบอกฮ่องกงไม่ใช่นะฮะ